เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องไม่ใช่เรื่องแปลก
เคยจะเจอกันอยู่แล้วเป็นเรื่องของวิถีธรรมชาติ
แต่ที่ว่ามันแปลกก็คือมันมากินไก่ที่นี่นานนับปี
อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องแปลกอยู่
จับทั้งทีจับยังไงก็ไม่เคยได้
เอาล่ะสุดท้ายวันนี้ไม่รอดเจ้างูเหลือมตัวร้ายมากินไก่อยู่นั่นแหละโดน
ภัยจับจนได้ล่ะครับ เขาว่าอย่างนั้น ไปแอบกินพวกลักกินขโมยกินชอบแอบกินเขา แอบกินไก่เข้ามาเป็นปี
เนี่ยต้องโดนจับซะให้เข็ด
นี่ครับที่บ้านเลขที่หกหนึ่งแปดบ้านเกษรตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
พี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยครับไปเจอกับงูเหลือม
โอ้ยเนี่ยต้องลากออกมาทั้งกับไม้แบบนี้เพราะว่ามันรัดแน่นมาก
มันไม่ยอมมอบตัวง่ายเจ้างูเหลือมตัวนี้ครับ
มันบุกมากินไก่ที่เลี้ยงเอาไว้อะโอ้โหความยาวมันหกเมตรได้อะ
เดี๋ยวนะตอนแรกที่อยู่เนี่ยอาจจะประมาณสองเมตร
แต่กินไก่ไปปีนึงตอนนี้หกเมตรแล้ว
ดูความอ้วนพีของมัน ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่ไปจับเนี่ยมันกินเข้าไปแล้วหรือยังนะ คุณดูพุงดิ

นั่นแหละคุณผู้ชมก็ลองไปถามดูนะครับเจ้าของบ้านคุณนวลปรางบุตกุลนะครับ
ก็บอกว่าไก่ที่เลี้ยงไว้มันทยอยหายไปเรื่อย
อ๋อเป็นดิฉันนะคุณเลิกเลี้ยงไก่แล้ว
แต่เขาต้องทำมันเป็นอาชีพมันเป็นอาชีพเขาน้องใบตองคือ เขา เลี้ยงเอาไว้นานแล้วสักปีสองปีได้ หาวายร้ายไม่เจอ ลากไป ถึงพาย เลยเลย
แต่ไก่มันก็หายไปเรื่อย ทีเนี้ยก็มีอยู่คืนนึงไปรอดักเลยนะ ทีละตัวสองตัว
แล้วก็ได้ยินเสียงไก่ร้องแล้วก็โทรไปตามเจ้าหน้าที่กู้ภัย ทำแบบนี้มานานหลายครั้งจับไม่ได้สักที ค่ะ
จนเมื่อเร็วนี้เนี่ยได้ยินเสียงไก่ร้องอีกก็ไปตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาสุดท้ายจับจนได้ครับ
เจอกับเจ้างูหลวมตัวเบอร์เริ่มเนี่ยแหละครับเชื่อว่าเจ้าตัวนี้แหละที่คอยมากินไก่ของพี่เขา มานานกว่าสองปี

โอ้โหคุณเห็นอย่างนี้ตัวมันใหญ่เนี่ย

นาคอนด้าเหรอนี่คืออนาคอนด้าตัวจริงเนอะ

สรุปต้องเอาไปทั้งอย่างนี้

เอ้าโถ
คือมันไม่ยอมคลายใช่ไหมมันไม่ยอมคลายตัวเองออกมา
เมื่อรักรังไม้ขนาดนี้

ไม่ยอมปล่อยเอาคืนสู่ธรรมชาติทั้งรังไม้แบบนี้เลย
ไม้ก็จะกลับคืนสู่ธรรมชาติด้วย
ชื่นชมพี่กู้ภัยที่จับจนได้

อย่าไปรบกวนเหล่าบรรดามนุษย์ที่เขาเลี้ยงไก่

สงสารเจ้าของเลี้ยงมาไก่หาย

เราอ่านข่าวกันแทบทุกวันเลยนะคะ
เห็นอะไรผิดปกติก็แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยกันได้นะจ๊ะ